คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ
เพราะว่าผู้เป็นลูกชายทำร้ายร่างกายผู้เป็นพ่อ
ใช่ค่ะคือตอนนี้คนในครอบครัวทนไม่ไหว
สาเหตุเนี่ยคือพี่สาวเธอบอกว่าตอนนี้อยากให้ตำรวจมาจับสักที
เพราะอะไรรู้ไหมน้องชายเนี่ยทนฟังเสียงร้องของเด็ก
ซึ่งเป็นลูกพี่สาวไม่ได้ทีนี้พอได้ยินแล้วแบบมีแบบมีความโมโห
มาลงกับพ่อทั้งกระทืบพ่อทั้งเตะพ่อค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้
แล้วตำรวจสพดอนหัวล่อเขาได้รับแจ้งเหตุ
มันมีเหตุทำร้ายร่างกายกันที่บ้านอยู่ที่ตำบลดอนหัวล่อที่ชนบุรี
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยนะเจอพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
คือนางสาวิการดาขาวสะอาดวัยยี่สิบห้าปี
พี่สาวตกใจนะแล้วก็บอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจไปจับน้องฉันทีนั่นน่ะ
แล้วก็ชี้มือไปน้องคือนายอนันตชัยขาวสะอาดอายุยี่สิบเอ็ดปี
น้องเนี่ยอยู่ที่ชั้นสองนะแล้วพี่สาวก็เล่าให้กับตำรวจฟัง
บอกว่าตอนนี้คุณตำรวจในบ้านไม่มีใครทนน้องไหวแล้ว
เพราะว่าน้องเนี่ยนะติดเกมมากติดเกมหนักแล้วก็มีโรคส่วนตัวสูง
แถมยังโมโหร้ายไม่ชอบสูงสิงกับใคร
วันหนึ่งน้องชายก็จะหมกตัวอยู่แต่ในห้องที่ชั้นบน
แล้วทีนี้เวลาที่น้องโมโหเนี่ยจะชอบไปทำร้ายคนในบ้าน
พ่อพิการนะยังโดนน้องทำร้ายแม่ก็เคยโดนเหมือนกัน
ต้องส่งโรงพยาบาลแล้วเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ตัวพี่สาวไม่อยู่บ้านนะคะพี่สาวออกไปข้างนอก
กลับมาถึงที่บ้านปั๊บผู้เป็นแม่เล่าให้ฟัง
บอกว่านี่ลูกคือหลานร้องไห้หมายถึงลูกของพี่สาวแล้วนะ
แล้วพอน้องชายได้ยินน้องชายก็เลยโมโห
แล้วก็มาทำร้ายโดยการเตะแขนพ่อกระทืบขาพ่อ
ทีนี้ตัวพี่สาวเองทนไม่ไหว
อะไรกันทำไมมันต้องขนาดนี้เลยแจ้งตำรวจนะคะ
พี่สาวของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าทำร้ายพ่อมา

คือก่อนหน้านั้นนะคุณพ่อยังแข็งแรงอยู่
แต่ว่าช่วงสองเดือนก่อนคุณพ่อเริ่มมีอาการแบบว่าอ่อนแรง
คล้ายกับจะเป็นอมภาษณ์ครึ่งตัว
แล้วก็อยู่ในช่วงของการบำบัดรักษาอยู่
ทีนี้ครับลูกชายคนนี้ก็เลยไม่กลัวพ่อ

ใช่ค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวเองนะนะจริงก็ไปคุยกับตำรวจ
ร้อยตำรวจเอกสมจิตขาวสะอาด
ซึ่งตำรวจในที่นี้คือคุณพ่อที่โดนทำร้ายนั่นแหละ

พอตอนเช้าผู้สื่อข่าวก็อยากไปดูอาการของ
พ่อไหนลองยกแขนยกขาให้ดูซิ
คือหลังจากเกษียณมาแล้วเนี่ยอาการคุณพ่อสมองตีบไงคะ
แล้วเป็นอมพลึกซี่ขวาก็เลยเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้
แล้วทีนี้พอลูกเห็นพ่อเป็นแบบนี้ลูกก็เลยคิดว่าตัวเองแข็งแรงกว่า

ผู้เป็นพ่อเพิ่งเป็นอาการแบบนี้ช่วงเดือนมกราคมเองนะ
ก็พอเกษียณออกมาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เนี่ยเลยค่ะมามีอาการแบบนี้
ทีนี้พ่อบอกนะว่าเคยพาลูกชายไปหาหมอ

พอพาไปหาหมอลูกก็ไม่ยอมกินยา
เวลาลูกโมโหทีไรมาทำร้ายคนในบ้านตลอดเลย
พ่อน่ะฝากไปถึงพมนะคะ
อยากให้พมจังหวัดพาลูกชายไปรักษาหน่อย
จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันมีงานทำเหมือนคนอื่นเขา
จะได้อยู่ในสังคมได้มีเพื่อนมีฝูง

อยู่แต่ชั้นบนของบ้านแล้วก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ทีนี้คุณผู้ชมพอหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้แล้ว
ตำรวจก็คุมตัวลูกชายคือนายอนันตชัย
สงบสติอารมณ์ที่สพดอนหัวล่อ

เดี๋ยวก็ต้องมีการประสานกับทางโรงพยาบาล
แล้วก็ส่งรักษาต่อไปด้วยนะคะ